พูดถึงเรื่องของการลงโทษนักโทษเด็ดขาดด้วยการประหารชีวิตเนี่ย
ประหารชีวิตว่างเว้นจากสังคมไทยไปประมาณ แปด ปีกว่าๆและ
มีการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
และถ้าเกิดว่านับจากวันนี้ไปอีกสักประมาณปีเสร็จ
ก็จะครบ สิบ ปี ซึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยไปลงนามในปฏิญญาสากล

ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความก็คือหมดอายุความ
นั่นหมายความว่าโทษประหารชีวิตก็จะไม่มีในประเทศไทยอีกแล้วนะคะ
แต่เมื่อวานจู่ก็มีจดหมายข่าวออกมาจากกรมราชธรรมฉบับหนึ่ง
ซึ่งก็ทำให้เกิดความรู้สึกสองมุมขึ้นมา

ก็ช็อกความรู้สึกของนักโทษเด็ดขาด
ที่ก็มีหลายร้อยคนนะในประเทศไทยเนี่ย
อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะก็พ่อแม่ผู้ปกครองของเหยื่อ
ที่ถูกทำร้ายร่างกายในคดี
ก็พออกพอใจว่าลูกได้รับความเป็นธรรม

น้องคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีชื่อว่าน้องช้าง
น้องช้างกำลังจะไปโรงเรียน
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายสองคน
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาในขณะนั้น
ชื่อว่านายมิกชื่อจริงก็คือนายธีรศักดิ์หลงจิ
นายธีรศักดิ์หลงจิเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้
กรมราชธรรมได้ตัดสินบังคับโทษ
ด้วยการประหารชีวิตตามคำพิพากษาของสารดีกา

ซึ่งวันนี้เนี่ยพ่อแม่ของน้องช้างออกมา
บอกความรู้สึกหลังจากที่กรมราชธรรม
ได้บังคับโทษประหารชีวิตแก่นายมิกซ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาผู้ชายผู้ต้องขังผู้ชาย
พ่อกับแม่ของน้องช้างก็คือนายสุนทรสุขมาก

เป็นชาวบ้านห้วยเหรียงตำบลนาโต๊ะหมิง

เปิดเผยถึงกรณีที่กรมราชธรรมบังคับโทษประหารชีวิต
ด้วยการฉีดยานักโทษเด็ดขาดชาย
ก็คือนายธีรศักดิ์หลงจิหรือว่านายมิกอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ต้องโทษคดีใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทง
น้องช้างหรือว่าเด็กนายดะนุเดชสุขมาก
ลูกชายเสียชีวิตในสวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ เก้าสิบห้า

เพื่อชิงทรัพย์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นสารชั้นต้นสารอุทธรณ์
ก็มีคำพิพากษาคือประหารชีวิต กับนายมิก
ต่อมาค่ะสารดีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นแล้วก็สารอุทธรณ์
พิพากษาผู้ต้องขังชายก็คือนายมิก

กรมราชธรรมก็บังคับโทษประหารชีวิตแก่ผู้ต้องขังชายรายนี้นะคะ

หลังจากที่สูญเสียลูกชายไปเมื่อหกปีก่อนเนี่ย
ไม่มีวันไหนที่ครอบครัวจะมีความสุข
เพราะยังรู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชุดนักเรียนของน้องสิ่งของของน้อง

รวมถึงถ้วยรางวัลที่ลูกชายได้จากการแข่งขันกีฬาเซปักตะก้อ
แล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บไว้ประหนึ่งว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งหลังจากที่คนร้ายได้รับโทษประหารชีวิต
คุณพ่อคุณแม่บอกเลยนะว่ารู้สึกพอใจที่สารท่านให้ความยุติธรรมกับครอบครัว
แต่ก็อโหสิกรรมให้กับผู้ที่ก่อเหตุ
เพราะถือว่าได้รับผลกรรมที่กระทำไว้แล้ว
ฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่ของน้องช้างกันหน่อยค่ะ

เอามาจดใจกรรมตามกฎหมาย ครับ ได้ได้
ใจมากไหม ค่ะก้าวควันค่ะมาก้าวควันมากราบแม่มากราบล่า
ก็ ธรรมดาของของความผูกพัน

นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์

บอกว่าจริงแล้วลึกเชื่อว่า

ไม่น่าจะมีแค่หนึ่งคน
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มารับโทษตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดด้วย
ส่วนญาติของนายธีรศักดิ์หรือว่ามิก

ที่ถูกสารตัดสินให้ประหารชีวิต
แล้วก็เมื่อวานนี้กรมบังคับคดี
ก็ได้บังคับโทษด้วยการประหารชีวิต

เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่บ้านเกิดในจังหวัดตรังต่อไปนะคะ